เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะที่พื้นทรายมันมีอะไรอยู่เยอะเยอะมากแล้วดูอันนี้ไม่รู้ว่าขนลุกหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูกันก่อนค่ะ
อุ๊ ย มันอยู่ที่พื้นทรายแบบนี้อะ คือ หอย ค่ะคุณผู้ชม ผุดขึ้นมาพร้อมกันเลยอะ นี่เขาบอกว่าเพิ่งถ่ายไว้เมื่อแบบ สามสี่ วันก่อนนะตรงแม่รำพึงที่ระยองค่ะอื้อ ฮือโอ้โฮ เยอะมาก ค่ะ
บางคนดูแล้วก็บอกว่าทำไมดูแล้วรู้สึกขนลุกขนพองเหลือเกินหอยอะไรมีคนมาให้คำตอบด้วยนะว่ามันคือหอยเสียบหอยสองฝาหรือว่าหอยทรายเรียกสามชื่อเลยค่ะแล้วแต่ท้องถิ่นแล้วแต่พื้นที่หอยเนี้ยมันเป็นหอยที่มันมีสองฝาประกบกันเปลือกหนาแล้วมันจะฝังตัวอยู่ในทรายไงเขาก็เลยเรียกว่าหอยทรายและด้วยความที่มันมีหอยสองฝา
เขาก็เลยเรียกว่ามันเป็นหอยสองฝาเนี่ยแหละ ซึ่งปกติมันจะฝังตัวอยู่ในทรายตรงที่น้ำขึ้นลงคือจะเจอตามชายหาดจังหวัดแถวภาคใต้เนี่ยก็จะเจอฝั่งอันดามันแถบหมู่เกาะลันตาที่กระบี่อย่างเงี้ยก็เจอซึ่งหอยเสียบหอยทรายหอยสองฝาเนี่ยนะชาวบ้านเขาจะไปเก็บตอนที่น้ำทะเลลงเข้าไปกินนะคุณเอาไป ทำอะไรได้บ้างเค่ะ ค่ะ อ๋อ อาไป ผัดผัดก็ได้ หรือบางคนบอกว่าเอาไปดองน้ำปลาดอง น้ำปลาแล้วทานกับข้าวสวยร้อนๆมีไข่ต้มสักใบหนึ่ง อ้อ